ตามที่มีเรา นำเสนอว่ามี ผู้ที่อยู่ใน เรียกง่ายว่ามีไข้นะครับ
หกท่านเนี่ยวันนี้ก็ขอเรียนชี้แจงว่าจริงๆแล้ว เท่าที่เช็ควันนี้เหลือสี่ท่านนะครับ
ท่านเนี่ยเป็นการนับซ้ำของเจ้าหน้าที่ข้างบนเครื่องกับเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินนะครับ
และสี่ท่านนี้ก็ขณะนี้เนี่ยอยู่ในการดูแลรักษาที่โรงพยาบาลสิริกิติ์ทั้งหมดสี่ท่าน

แต่ก็ถือว่าต้องอยู่ในการดูแลรักษา
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขจริงๆของคนไทยกลับบ้านเนี่ยนะครับก็จาก หก เหลือ สี่ อยู่ที่โรงพยาบาลสิริกิติ์ทั้ง สี่ ท่านนะครับ
ส่วนอีก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ท่านก็อยู่ในที่สถานดูแล เป็นที่เรียบร้อยดีนะครับ
เดี๋ยวจะมีการปฐมนิเทศ เพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจนะครับ
การมาอยู่ปรับพื้นที่ใหม่ว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรทั้งกับตัวเองแล้วก็ทั้งญาติที่จะมาเยี่ยม
ผมจะพูดในสามส่วนนะครับ ผมจะพูดในภาพรวม เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ตรวจสุเทพเพชรมาก
ซึ่งเป็นผู้ตรวจสาธารณสุขเขตนี้ จะพูดถึงขั้นตอนการดูแล ของผู้ป่วย
แล้วก็การ จัดการ คนไทยกลับบ้านทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนทั้งผู้ป่วยนะครับว่าจะดำเนินการยังไง
รวมทั้งจะมีการประเมินจาก กรมสุขภาพจิตที่ส่ง จิตแพทย์มาดูแลนะครับ
ท่านพลเรือโทวิชัยวิชัยมนัสสิริวิทยาเจ้ากรมการแพทย์ทหารเรือเนี่ย
จะพูดถึงการเรื่องของสถานที่ในการดูแลญาตินะครับ
ที่จะต้องมีกำหนดที่จะดูแลญาติอย่างเต็มที่
แล้วก็เวลาที่จะกำหนด
เพื่อที่จะให้มีการติดต่อสื่อสารระหว่างญาติของคนไทยกลับบ้านทั้งหมด
ว่าเขาจะได้ติดต่อสื่อสารกันอย่างไร
แล้วก็วันนี้ทราบว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะจะวิดีโอคอลมายังคนไทยกลับบ้าน

นะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ล่าสุดก็เป็นไปตามที่ผมเรียนเบื้องต้นนะ
ก็คือว่ามีคน เป็นไข้แค่สี่คนนะครับ

เหลือสี่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนก็ยังอยู่ในสถาน พักฟื้นที่เราดูแลเป็นพิเศษ
ส่วน นักบินลูกเรือ
ก็ เราเตรียมชุดที่เขาใส่ ป้องกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่บริการข้างในนะครับ
ก็มีการดูแลจากทีมแพทย์ที่กลับมาด้วยกันนะครับ
แล้วเราก็เติมเติมชุดไปบริการ
ชุดปฏิบัติการคือเดิมมันมีแต่นักวิชาการ
วันนี้เราใช้พื้นที่ไปให้การบริการสำหรับเรื่องอาหาร

เพื่อที่จะประเมินว่า คือขณะนี้เราไม่ได้ให้เขาใช้โทรศัพท์
นะครับเราจะประเมินความพร้อมเสร็จแล้วอย่างเร็ว

ที่ให้เขาดำเนินการติดต่อกับญาติได้
เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตให้ท่านผู้ตรวจสุเทพได้พูดถึงขั้นตอนการดูแลทั้งผู้ป่วย แล้วก็คนไทยกลับบ้านที่พักฟื้น
นะครับแล้วต่อจากนั้นให้ท่านรองเสนาธิการทหารเรือครับ

เรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

ท่าน ผู้บริหารแล้วก็ท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ

ทีนี้ในส่วนที่อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้เรียนแล้วนะครับ
ในเราหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเนี่ย
แล้วก็โรงพยาบาลสี่ท่านนะครับ ส่วน อีกสิบหกท่านนั้นก็ทั้งลูกเรือทั้งทีมแพทย์นั้น
ก็โอเคก็เรียบร้อยไปปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับทีนี้ในส่วนหนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่าน
วันนี้เราได้ ตรวจ ประเมินอาการเบื้องต้นทั้งหมดนะครับก็คือเป็นการตรวจโดยตรวจร่างกายทั่วไป
พูดคุยนะครับประเมินภาวะเสี่ยงวัดไข้นะครับซึ่ง
ซึ่งตรงนี้ที่ตรวจโดยส่วนใหญ่ก็ทุกคนก็อาจจะมี เปลี่ยนที่สถานที่
มีนอนไม่หลับบ้างนะครับอะไรต่างๆ
แต่ตรงนี้เดี๋ยววันนี้ทั้งหมดเราก็จะมีทั้งทีม ทางด้าน นัก ทีมแพทย์ทีมนักจิตวิทยา
แล้วก็ทีมที่จะมาดูแลตรงนี้ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็เราก็คิดว่าจะดูแล
ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็รวมทั้งในส่วนที่กับ ทางกองทัพเรือที่ได้ร่วมกันนะครับ
ไม่ว่าจัดดูแลเรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆสถานที่นะครับ
แล้วก็เราจะมีตรงนี้ก็จะประเมิน
แล้วก็วันนี้ที่สำคัญก็จะได้ปฐมนิเทศนะครับ
ปฐมนิเทศเพื่อที่จะได้ อธิบายการอยู่ร่วมกัน
แล้วก็ให้เกิดความเห็นอกเห็นใจเข้าใจกัน
พวกเราก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อประเทศไทยที่รักของเรานะครับ
ให้เขามาแล้วก็ปลอดภัยนะครับรวมทั้งญาติพี่น้องของเขาด้วยนะครับ
แล้วก็รวมทั้งคนไทยทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป้าหมายนะครับ
ทีนี้ขอเรียนถึง สี่ สี่ สี่ท่านที่อยู่โรงพยาบาลนะครับ
ที่ ตอนนี้นะครับโดยอาการวันวันนี้เช้านี้ก็ไม่มีไข้นะครับ
แล้วก็เราก็ อาการทั่วไปก็ยังค่อนข้างดีนะครับ
แต่เดี๋ยวเราขอ ติดตามให้แน่ใจ แล้วก็ให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูซ้ำให้มั่นใจอีกทีหนึ่ง
ตรงนี้ ก็ ก็ขอติดตามแล้วก็ดูรักษาตรงนี้ที่ดีที่สุดนะครับ
ในส่วนของทั้งสี่ท่านนะครับถ้าพอตรงนี้หายดีแล้ว
ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาตรงที่เรือนพักอีกทีนะครับโดยระบบเป็นแบบนั้นนะครับ
ในส่วนต่างๆตอนนี้ผมก็คิดว่าทุกคนก็ได้ร่วมกันนะครับ
แล้วก็ได้พยายามเข้าใจ ซึ่งบางทีก็อาจจะมีบางอันที่ยังไม่ไม่ไม่สะดวกสบายบ้างนะครับ
ที่ท่านรัฐมนตรีช่วยพูดถึงว่าโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนี้อะไรต่างๆ
เราก็จะมีระบบที่ให้เขาได้พูดคุยนะครับเป็นวิดีโอคอล
ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวทางทางทางกองทัพเรือก็เดี๋ยวคงจะมีที่จะบริการนะครับ
ทางญาติทางอะไรต่างๆ เพื่อได้ติดต่อกันได้ จะได้ลดตรงนั้น
แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะมีระบบที่จะ ประเมินความเสี่ยงแล้วก็ติดตามดูแลทุกวันนะครับ
จนกระทั่งครบสองสัปดาห์นะครับขอเรียนเบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับผม
เราฟิล์มดูเบื้องต้นมันมีเป็นเหมือนจุดอยู่หน่อยนึง
แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูแล้วก็แล้วก็อาจจะตรวจซ้ำอีกทีนึง
ซึ่งอันนี้ขอขอติดตามดูนิดหนึ่ง ครับ แล้วก็ เราก็ส่งตรวจไปแล้วนะครับ
แล้วก็ ผลเบื้องต้นแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องขอยืนยันผลอีกที
สวัสดีครับ ก็ในส่วนของอาคารสถานที่นะครับ

มันมีอาคารอยู่ทั้งหมดก็ห้าอาคารใช่ไหมครับ
ในอาคารเหล่านั้นมันถูกล้อมด้วยด้วยด้วยรั้ว
ก็ผู้ที่เข้ามาสังเกตอาการน่ะก็สามารถนำมาเดินเล่นได้
เหมือนอิสระนะมีพื้นที่ทั่วไปที่จะผ่อนคลายนะก็ก็ไม่ได้อยู่
ก็มีอาคารรวมนะครับ
ซึ่งจะใช้ในการมาสังสรรค์กัน
หรือว่ามารับอาหารมา
ทาง ใช้ video conference นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในการที่จะเริ่มให้มีการเชื่อมต่อกัน
แล้วก็พูดคุยกันกับทางผู้ที่จะมาเยี่ยมเนี่ย

นะครับก็ต้องจะต้องขึ้นอยู่กับทางความพร้อมของการประเมินของของทีมทีมจิตจิตเวชนะฮะ
หรือว่าในความรู้สึกที่เราอาจจะต้องให้ความเป็นส่วนตัวกับเขา
เราอาจจะเคยชินว่าเราไปไหนก็มักที่จะมีมือถืออยู่อยู่กับตัวใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าในขณะเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าสภาวะจิตใจเนี่ยมันก็มีความ

ส่วนถ้าเกิดว่ามีความพร้อมเมื่อไหร่นะครับ

ทางญาติพี่น้องเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาที่
ได้เลยตั้งแต่ช่วง เก้าโมงถึงสองทุ่มนะฮะ

ทุกวันนะจันทร์ถึงเจ็ดวันนะครับมามาได้ตลอด

ก็ผ่านหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินทางขวา
ก็เข้ามาก็เข้ามาก็จะมาเจอการติดต่อสื่อสารได้
ดงตาลนะครับขณะนี้ในพื้นที่สัตหีบเนี่ยประชาชนหรือว่าการจราจรทั้งหมดก็เป็นปกติดี
ถนนหน้าถนน หน้า อ่าวดงตาลก็เปิดใช้ปกติ
ทุกอย่างในพื้นที่สัตหีบเป็นความเป็นปกติสุขปกติไม่มีอะไรเลย
ทุกอย่างก็เรียบร้อยราบรื่นปลอดภัยดี
พี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องห่วงใยอะไรนะ
ทุกอย่างอยู่ในความควบคุมของทางมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็
ในส่วนที่ที่เกี่ยวข้องเริ่มต้นเนี่ย
ก็ คงจะมีในเรื่องนี้ในเรื่องการอำนวยความสะดวกนะครับ
เรื่องอาหารการกินก็ ก็ไม่ต้องห่วงนะ
เพราะว่ามีมีพร้อมทั้งสี่มื้อเลย
นะครับ ทั้งสี่มื้อ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีส่วน ที่จะมี เอามาเพิ่มมาเยี่ยมอะไรกันเนี่ยก็
ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะก็มีเจ้าหน้าที่คอยรับอยู่ในในในในส่วนชั้นนอก
แล้วก็จะนำไปสู่ให้ผู้ที่เข้ามาพักอาศัยเนี่ยได้ได้รับรับต่อไป

ความอำนวยความสะดวกหรือความมั่นใจในความปลอดภัยในพื้นที่เนี่ย
ทางกองทัพเรือก็คงจะมีเรื่องแจ้งให้ทราบได้ประมาณนี้
ครับ เดี๋ยวท่านช่วยพูดถึงเรื่องว่าถ้ามีคนป่วยเราจะไปที่โรงพยาบาลเศรษฐกิจ ครับ
ผมพลโทวิชัย มัทวิทยาเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ
ก็ขอชี้แจงในส่วนของหน่วยแพทย์
ที่เข้ามาดำเนินการในส่วนนี้
ครับก็จะมีส่วนของสองโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็อยู่ในหอผู้ป่วยแยกกับหอผู้ป่วยอื่น
ครับก็คงเหมือนระบบโรงพยาบาลนะครับในช่วงที่ป่วยอยู่ก็ ติดเชื้อ
ในส่วนนี้ก็ยังไม่อยากให้ไปเยี่ยมหรือนักข่าวไปรบกวนนะครับ
เนื่องจากอยู่ในช่วงที่กำลังดูอาการอยู่
ถ้าเกิดตรวจรักษาแล้วเป็นปกติไม่มีอะไรนะครับ
ก็คงได้กลับมาอยู่กับคนไทยกลับบ้านที่เรือนพักรับรองรวมกันทั้งหมดเนี่ยครับนะครับ
ส่วนกระบวนการที่สองซึ่งหลายท่านอาจจะถามว่า
เข้าไปอยู่ในเรือนพักรับรอง หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าท่าน ถ้าเจ็บป่วยเป็นยังไงนะครับ
ก็มีส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้จัดทีมแพทย์เข้าไปอยู่ในอาคาร
เรียกว่าอาคาร ปาดาวนะครับ ซึ่งเป็นสโมสรนะครับ ซึ่งเป็นที่จัด activity
ในส่วนนี้หน่วยแพทย์ก็จะเข้าไปตรวจเช้ากับเย็นนะครับ
ถ้าเกิดมีปัญหาอาการอะไรนะครับเราก็จอดรถพยาบาลรอรับไว้ข้างหน้า ข้างหน้าแล้วนะครับ
ก็สามารถที่จะนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้ครับ
ดังนั้นเรื่องการดูแลสุขภาพก็ต้องเรียนฝากไปที่บ้านกับญาติญาติด้วยนะครับ
ก็ทีมของส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ร่วมกับทีมของโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าสิริกิติ์
ก็ดำเนินการเรื่องนี้ในในการดูแลสุขภาพในส่วนนี้อยู่ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของอันนี้เป็นสุขภาพร่างกายนะครับ ส่วนสุขภาพจิตนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า
ที่เขาไปน้องๆเข้าไปอยู่ที่นั่นคนไทยกลับบ้านมาก็จะมีปัญหาภาวะหลายๆอย่างนะครับเท่าที่ทราบอาจจะทราบข่าวไปแล้ว
เมื่อวานต้องขอเรียนนะครับว่าอาหารหมดบนเครื่องบินนะครับ
จริงๆก็คือเอ่อถ้าไปถามน้องๆก็คือไปอยู่ที่นั่นนะครับ
ก็จะได้มาม่าหนึ่งกระป๋องต่อหนึ่งวันนะครับ
แล้วพอตอนกลับมาเนี่ยระหว่างกระบวนการนะครับ
รอเครื่องบินเนี่ยสี่ห้าชั่วโมงก็บอกว่าทางสายการบินเตรียมอาหารไว้เพียบนะครับ
แต่ปรากฏว่าน้องๆไม่พอทานนะครับ
จนกระทั่งอาหารหมดนะครับ
ถ้าไปไปออกข่าวนะครับว่าเราจัดอาหารไม่พอ

อาหารเอ่อน้องๆเขาหิวมากจริงๆนะครับ
กระทั่ง หน่วยทีมแพทย์หรือทีมนักบินไม่ได้ทานข้าวลงมาหิวข้าวนะครับ

ในช่วงนี้นะครับก็เป็นประเด็นต้องยอมรับนะครับ
ประเด็นเรื่องของความเครียดที่น้องเขาได้รับมานะครับ

ก็จะมีทีมสุขภาพจิตนะครับของทางกระทรวงสาธารณสุขได้เข้าไปประเมิน
แล้วก็ในเช้านี้ก็มีการประเมินเรื่องของสุขภาพจิตนะครับ
แล้วก็มีการเรื่องของตรวจเรื่องของภาวะ เชื้อทั้งหลายที่เป็นอย่างไรนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของของน้องๆแต่ละคนนะครับ
และในทีมก็มีการดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพจิต
แล้วในส่วนสังคมแล้วก็เตรียมเรื่องของวิดีโอคอลไว้ให้นะครับในช่วงต้นเนี่ยครับ
แล้วหลังจากที่คิดว่าทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตดีแล้วนะครับ
ก็คงจะมีการคืน โทรศัพท์ให้นะครับ
ไม่อยากให้ช่วงนี้น้องๆเขาจะมีประเด็นปัญหาต่างๆตามมาก่อน
ก็ต้องขอแสดงความก็ขอความเข้าใจไว้ด้วยนะครับ
ซึ่งในวันนี้ตามที่ทางกระทรวงชี้แจงครับ
ก็ต้องคิดนะครับว่าถ้าเราไปทัวร์หนึ่งร้อยหกสิบคนนะครับ

แล้วก็เข้าไปที่มืดๆแล้วก็ต้องมีการคัดแยก

ครับวันนี้ก็ขอจัดทัวร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ครับแต่ต้องเรียนว่าพื้นที่นี้นะครับ
ผมยังนำเรียนกับ ผู้ใหญ่หลายท่านครับ

เพราะข้างในนะครับก็เป็นเหมือนอาคารพักรับรองนะครับ
ก็เตียงสองห้องนะเอ้ยห้องหนึ่งก็เตียงสองคนนะครับ
แล้วก็เมื่อวานเข้า เราได้สำรวจเข้าไปดูนะครับ
อาหารเพียบนะครับ แล้วก็เติมให้ไม่อั้นนะครับ

แต่นักข่าวไม่ต้องไปติดเชื้อเข้าไปนะครับ

ในเรื่องของอาหารไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่า

ต้องดูแลในแง่ของเรื่องขยะด้วย
สมมติว่ามีอาหารมีขยะมีหน้ากากเนี่ย

ที่อบจระยองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย

เป็นไปตามแผนที่ทางพื้นที่
กับผู้ตรวจวางไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง

เราเราจะดำเนินการขับเคลื่อนตามแผนของเราครับ

อย่างน้อยที่สุดอย่างเร็วพรุ่งนี้

เป็นคนไทยกลับบ้านนะฮะคนไทยกลับบ้าน

แล้วก็ดูผลแลบอะไรต่างๆ

แต่ละท่านเพราะเขามาก็ซิมประเทศจีนใช่ไหม

บอกได้นะครับ แล้วก็ในจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มีมีคนท้องอยู่รายครับ
แล้วก็ห้าเดือนก็โอเค เรียบร้อยดี แล้วก็เด็กเด็กเด็กหกเดือน
แล้วก็เด็กเล็กอยู่อีกสองคน ตรงนี้ก็วันนี้ก็
ก็ปกติเรียบร้อยดีครับแข็งแรงดี เชิญคำถามครับทีละคนครับ
การทหารเรือครับ อะไรฮะ
คือแต่แต่ในส่วนที่ชาวบ้านไปเห็นเนี่ยอาจจะเป็น
เสื้อผ้าส่วนตัวอาจจะเป็น บางชิ้นที่
แต่ว่าผมคิดว่าในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยมันแตกต่างจากอู่ฮั่นโดยสิ้นเชิง
เพราะว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศในเขตร้อน แล้วก็เป็นเขตใกล้ทะเล
อากาศที่สดใสแสงแดดแรงลมแรงเนี่ย
ผมว่าเชื้อโรคมันอยู่ไม่อยู่ไม่ได้หรอกครับ
ตอนนี้ขอให้สบายใจไว้ชั้นหนึ่งก่อนเลยนะ
ว่าไอ้การตากผ้าส่วนตัวบริเวณระเบียงหรืออะไรเนี่ย
ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะบอกให้ผู้ที่อยู่อาศัยได้จัดระเบียบเหมือนกัน
แต่การซักผ้าโดยรวมเนี่ยในการรักษาความสะอาดเนี่ย
เรามีโรงซักผ้าเรามีการดูแลเหมือนโรงแรมทั่วไปนะครับ
พี่พี่หมอมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ขอเรียนนะครับว่าในในส่วนของผ้าปูเตียงเสื้อเอ่อ ผ้าปูเตียงที่หรือผ้าเช็ดตัวนะครับ
เดี๋ยวจะมีกระบวนการ นำเข้าจากโซนแดงมาโซนเหลือง
แล้วก็นำไปซักตามกระบวนการที่กำหนดของกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งได้ได้มีทางกระทรวงสุขก็ได้ออกมาตรการเหล่านั้นมาแล้วนะครับอันที่หนึ่ง
อันที่สองก็คือในส่วนของเสื้อผ้าส่วนตัวก็จะมีการซักล้าง แล้วก็จะกำชับว่าให้ดูแลให้ดี
แต่ต้องเรียนว่าครับว่า ไม่ได้ติดต่อ ง่ายง่ายๆอย่างนั้น
รวมทั้งที่เราเลือกพื้นที่นี้ครับจะเห็นว่ารอบข้างนะครับข้างหลังเป็นบึงน้ำนะครับ
ข้างๆไปอาคารสมุทรศาสตร์ข้างหน้าเรากำจัดพื้นที่ไว้ห่างจากทะเลค่อนข้างมากครับ
ส่วนข้างๆก็เป็นพื้นที่ ที่ห่างจากพื้นที่อื่นนะครับโซนไข่แดงเนี่ยโซนแดงเนี่ยจะห่างพื้นที่อื่นค่อนข้างมากนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นอะไรนะครับทหารเรือโดนก่อนนะครับเพราะอยู่พื้นที่โซนรอบข้างทั้งหมด
ดังนั้นเราก็ได้ปรึกษาทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีเอ่อเรื่องของแพทย์ที่ดูแลเรื่องนี้ได้มาให้คำแนะนำซึ่งก็จะบอกว่าห่างสองเมตรใช่ไหมครับแล้วก็ห่างสิบเมตรนี่เกินหมดนะครับไม่ต้องห่วงครับ
ผมว่าคือคือเรื่องคิดเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้นะครับ

ว่าเรารู้ว่าเออจริงๆการติดต่อเนี่ย
มันไม่ไปไกลอะไรแบบนั้นหรอกครับ

ท่านผบตรด้วยนะครับ สื่อก็เห็นใช่ไหมครับ

คือมันไม่ไม่ได้อะไรแบบนั้นนะครับ

แล้วก็เพราะตรงนี้มีหลักวิชาการ
แล้วก็มีมาตรฐานในการที่ดำเนินการ
วันตรงนี้ให้ให้พี่น้องมั่นใจได้

ทีมแพทย์พยาบาลไปอยู่ตรงนั้นอีกนะครับ

ตรงเหล่านี้เนี่ยคือ เราต้องให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ
เพราะไอ้พี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างไปขอขอขอเรียนให้อยากให้ให้เข้าใจ
แต่ว่ามีอะไรผมคิดว่าสื่อต้องช่วยกันทำความเข้าใจนะครับ

ส่วนที่หนึ่งคือในประเด็นเนี้ยในส่วนกองทัพเรือเนี่ย
คิดไว้แล้วนะโดยกรมยุทธการทหารเรือเนี่ย

เพราะทหารเนี่ยเป็นผู้เจ้าในการวางแผนออกแบบอยู่แล้ว
คือประเด็นคือว่าพอรับจากอู่ตะเภาสนามบินมาแล้วเนี่ย
จะสังเกตได้ว่าเส้นทางที่รถบัสใช้
รถบัสก็ตามเราใช้รถบัสที่เป็นรถบัสร้อนนะ
คือรถบัสที่เป็นไม่ได้ติดแอร์
เนื่องจากว่าต้องการให้อากาศถ่ายเทภายใน

จะสังเกตว่าไม่ได้วิ่งออกมาที่ถนนสุขุมวิทเลยนะฮะ
วิ่งเข้ามาในอุตภเปาแล้วก็เข้าถนนเลียบชายทะเล
ผ่านหน่วยบัญชาการ ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
แล้วเข้ามาที่พื้นที่กองเรือยุทธการเลย
เพราะฉะนั้นประชาชนในส่วนอื่น
ก็จะไม่เห็นเลยว่าการเคลื่อนย้ายจาก

ว่าและทั้งคนไทยกลับบ้านทั้งหมดเนี่ย ยังเป็นแค่กลุ่มเสี่ยงนะครับ
ยังไม่ได้เป็นผู้ป่วยนะครับแล้วก็ จากที่ตรวจสภาพเบื้องต้นเนี่ย
ก็ดูดีมากก็มีสี่คนเท่านั้นที่อยู่ในข้อสงสัยนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งหมดนี้ก็อยู่พัฒนาการไปสู่การการตรวจยืนยันนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนไทยกลับบ้านนะครับ ยังไม่ได้เป็นผู้ป่วยที่ชัดเจน
ขออนุญาตสอบถามครับ เจ้าหน้าที่หรือว่าบุคลากรของท ไอ้
แล้วก็สัมผัสโดยเฉพาะถ้ายังอยู่ในระยะฟักตัวเนี่ย
มันก็จะเป็นมันเป็นคือ เขาบอกว่าเชื้อไวรัสในเมืองร้อน
มันแตกตัวได้ยากกว่าเมืองหนาวนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปแค่สูดอากาศที่พัดผ่านคนป่วยไปเนี่ย
มันยังไม่ติดนะฮะนะครับอันนี้ก็ต้องเอาให้ชัดเจน
เดี๋ยวจะตระหนกกันนะครับซึ่งผมเข้าใจว่า
คนส่วนใหญ่ก็ก็ก็ก็เริ่มเข้าใจนะครับ ทุกท่านก็ช่วยกันครับ
ขออนุญาตขออนุญาตสอบถามครับ ฮะ เชิญครับ จากไหนครับ
พอจะจำแนกได้ไหมครับว่ามีเท่าไหร่แล้วส่วนไหนบ้าง
แล้วก็หลังจากที่เขาปฏิบัติงานเสร็จแล้วเนี่ย
กระบวนการของทรในการตรวจบุคคลเหล่านี้ทำยังไงบ้างครับ
ทีมอยู่ข้างในตอนนี้เป็นสองผลัดผลัดนึงก็แปด แปดคนนะครับ
แล้วก็รวมทั้งแพทย์พยาบาลแล้วก็ผู้ช่วยแล้วก็ทีม
ทีนี้ตรงนี้ก็อย่างที่เรียนครับวันนี้เราก็ ได้ดูแลตรวจ ทุกคนนะครับ
วัดไข้ประเมินความเสี่ยงอะไรต่างๆพวกเหล่านี้
นี่ทีมพวกนี้ก็ก็เหมือนเราเราอะไรอะที่อาชีพ ที่พวกเราทำกันอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
ก็เป็นไปที่ดูแลแล้วก็ฟันทีมตรงนี้ก็ อะไรอะทำงานแล้วก็
เขาก็ ปฏิบัติพวกเหล่านี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้ผมผมไม่ทราบว่าประเด็นตรงไหนที่ที่ขอขอขอขอเรียนอีกทีฮะ
คือทีมทีมทีมเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติปฏิบัติภารกิจเมื่อคืนนะครับ
มีทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็พอหลังออกมาแล้วเนี่ยเขาผ่านกระบวนการ ในเรื่องของการตรวจหรืออะไรยังไงบ้าง
นี่เรียบร้อยครับเพราะว่าโดยโดยหลักเนี่ย
เราก็ต้องเขาก็ต้องผ่านกระบวนการที่ที่เขาตัวเขาเองก็ต้องปลอดภัย
แล้วก็ไม่นำอะไรไปมามาสู่ข้างนอกนะครับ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
เพราะว่าอันนี้เราทำเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ

เราก็ปฏิบัติแล้วก็ทำอยู่เป็นเป็นปกติประจำวันอยู่แล้วครับ

ก็คือส่วนที่เข้าไปทีมที่เข้าไปสัมผัสกับกลุ่มกลุ่มคนไทยกลับบ้านนะครับ
ก็จะมีกลุ่ม กรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือนะครับ
ซึ่งใส่ชุด C ที่ป้องกันอยู่ครับ
ดังนั้นเขาก็มีกระบวนการป้องกันเชื้อเขาอยู่แล้ว
ส่วนที่สองก็คือคนของทรที่ขับรถ

คนที่ขับรถบัสนะครับไปนะครับ
รถบัสเมื่อไปแล้วเขาใส่ชุดนะครับ
กลับมาก็มีการถอดชุดแล้วก็ ล้างเชื้อตามกระบวนการนะครับ
ส่วนรถนะครับก็มีกระบวนการ จัดการ decontaminate
แล้วก็วันนี้จะตากแดด หก ชั่วโมงอะครับเพื่อที่กำจัดเชื้อ
ส่วน ข้าราชการทรอื่นๆนะครับก็จะเป็นส่วนสนับสนุนซึ่งไม่ได้ไปสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงครับ
ส่วนจำนวนจำนวนคงมีเยอะครับนะครับ

แต่คิดว่า คำตอบคำถามก็คือห่วงว่าข้าราชการที่ไปสัมผัสแล้วจะมีกระบวนการตามมาตรฐานหรือเปล่าใช่ไหมครับ

กลับไปทำงานแล้วครับเพราะเขาป้องกันได้ดีครับ